พีมชนบุรีเนี่ยคว้าแชมป์ระดับสโมสรเอเชียไปติดตามหน่อยนะครับ

ก็จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับถึง หก กรกฎาคมที่เวียดนาม
โดยก่อนทำแข่งขันนะครับพลอากาศโท ชาติชายรอดบุญภาครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทสโมสรวอเล็กบอลแอร์ฟอร์สจำกัด
พร้อมด้วยโค้ชยุ่นนาวากาโทมนชัยสุภจิรกุลนะครับ
ผู้ฝึกสอนแล้วก็นักตบหนุ่มสิบสี่คนพูดถึงความพร้อมก่อนทำแข่งขันนะครับ
ยุ่นก็บอกว่าไทยต้องเจองานหนังแต่รอบแรก
เพราะว่าอยู่ร่วมสายกับทางโตดาโกเซจากญี่ปุ่น
ปากกิ่งมอเตอร์จากจีนโหหนักมากครับ
แล้วก็โมมิเดนสปอร์ตจากเมาดีฟ
ซึ่งเกมนัดแรกนะครับจะเจอกับญี่ปุ่นก็น่าจะชี้วัดได้เลยว่า

เบื้องต้นขอผ่านเข้าสู่รอบจัดอันดับ หนึ่งถึงแปด ให้ได้
ส่วนนักกีฬาทุกคนเนี่ยก็มีความพร้อมนะครับ
มุ่งมั่นและต้องการจะเก็บชัยชนะกันทุกคน
ดูหน้านี่คือทีมชาติทั้งนั้นนะครับ ครับ
ก็มีโอกาสนะครับอยู่ที่ว่าการทำงานร่วมกันระหว่างโค้ชยุ่นกับนักกีฬาทีมชาติที่มาทำงานร่วมกันในสโมสรเนี่ย
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงให้มันมีความพิเศษจากเดิม
เพราะว่าผลงานล่าสุดอย่างที่เราทราบกันนะครับก็ทำทีมอยู่ยี่สิบสามเนี่ย
เริ่มนัดแรก ยี่สิบแปด มิถุนายนครับ